ไม่หวนคืนกลับทางการเมือง
ชูวิทย์ตีแสกหน้า
ชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์
อรัชพรชลาดล
ชูวิทย์ ตีแสกหน้า

นี่ครับวันนี้เรามาอัปเดตข่าวหน่อยคุณมินครับ
ดีค่ะเพราะว่าแหมเปิดมาหลายคนเที่ยวเพลินไงตอนนี้
เมื่อวานเราก็ดูเรื่องหนักหลักไปแล้ว
วันนี้มาดูรอบกันนิดนึงเบรกแรกของเรา

เรื่องที่อยากจะอัปเดตก็คือของคุณ

เมื่อเอาไปคืนแล้วทางตำรวจเขาก็สรุปมา

กองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติด
ไม่จำเป็นต้องเรียกมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมอีกแล้ว
เนื่องจากน่าจะไม่เข้าข่ายความผิดร่วมกันฟอกเงิน
เนื่องจากเป็นการรับเงินจากสามีซึ่งเป็นการให้โดยเสน่หา
คุณมิ้นจำได้ไหมผมเคยพูดแล้ว ผมเคยบอกแล้วว่าถ้าเกิดพูดอย่างเงี้ยว่ารับเงินจากสามีจำได้ที่คุยกันไว้
สามีให้มาด้วยความเสน่หาเราก็ไม่รู้หรอกว่าสามีเอามาจากไหน
ถ้าพูดไปอย่างนี้แต่ต้นมันจบไม่ต้องไปเสียเวลาไปไปมา
และการเอาไปให้ตำรวจก็แสดงความบริสุทธิ์ใจ
เคยเอาไปคืนแล้วเท่าไหร่เนี่ยเอาไปคืนทีหนึ่งสี่แสนแล้ว
เพราะว่าจำนวนเงินล้านเก้าเนี่ยหมายความว่าเงินสดล้านเก้าเนี่ยจะเข้าธนาคาร
หรือจะถอนจากธนาคารเป็นเงินสดนะครับไม่เป็นไรแต่ถ้าเกินสองล้านเนี่ย
จะต้องทำบันทึกธุรกรรมของปปง คือต้องตรวจสอบ
ต้องตรวจสอบครับก็เลยจะมีตัวเลขล้านเก้าอยู่ตลอดแล้วครับ
จะไม่ถึงสองล้าน มันเลยกลายเป็นตัวเลขสำคัญใช่ไหมค
ใช่ครับคือตัวเลขไม่ถึงสองล้านเนี่ยก็จะไม่บันทึก
ถ้าเลยสองล้านไปเนี่ยจะบันทึกยกตัวอย่างเช่น
คุณมิ้นไปถอนเงินสดเกินสองล้านจากธนาคารเนี่ยธนาคารก็ใช้กรอกแบบฟอร์มอา
บันทึกแจ้งธุรกรรมทางการเงินให้ปปงเพราะว่ามีการถอนเงินสดเกินกว่าสองล้าน

เช็คไม่เป็นไรหรือว่าจะเป็นการโอนโดยเช็คไม่เป็นไรโอนเงินสดไม่เป็นไร
โอนเงินจากบัญชีนี้ไปอีกบัญชีนึงไม่เป็นไรแต่ถ้าถอนเป็นเงินสดอันนี้ไม่ได้ครับ
ก็ถือว่าบริสุทธิ์ใจ นะครับ อ่าเคลียร์ได้เพราะว่าเงินตัว นี้รับมาจากสามีส่วนสามีคุณเบนไปรับมาจากไอ้บอย อ่าก็เคลียร์ได้เลย เออ
อัน นี้แหละ อันนี้แหละ อันนี้แหละไม่ได้เป็นญาติกัน เมื่อไม่เป็นญาติกันก็ถือว่าเอ๊ะได้มาได้ยังไง
ก็ต้องเป็นคดีอีกอันนี้ตอนนี้คุณเบ้นก็ต้องไปแก้ต่างอันนี้คือ คดีแรก อ่า เท่ากับ
ส่วนคดีที่สองคุณมิ้น คดีที่สองก็นายไซสนะ ค่ะ ก็ลากต่อกันไปอีก
นายไซสนะเนี่ยก็พรุ่งนี้ก็ต้องไป เบิกตัวนายไซสนะมาจากที่ บำบัดกลาง
ก็คือคนที่เกี่ยวข้องกับคดียาเสพติดก็ต้อง ไปทัณฑสถานบำบัดกลางหมดแล้วครับ นะครับค่ะ อ๋อ
เมื่อเอาตัวมาก็ไปส่งสารนะครับเขาก็ปฏิเสธฮะนายไซสนะก็ปฏิเสธ
บอกไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องยาเสพติดไม่ได้รู้เรื่องเลย
ไหนชั้นสอบสวนไหนบอกว่ารับสารภาพไม่ใช่เหรอคะ
เขาก็บอกว่ายืนยันทนายความยืนยันคำให้การยื่นต่อสารด้วย
ยืนยันว่านายชัยชนะได้ให้การปฏิเสธในชั้นพนักงานสอบสวน
คืออย่างนี้เวลาขึ้นศาลเนี่ยเขาก็บอกได้ว่าไอ้ที่ทอนสอบสวนไป

ไม่รู้เรื่องอะไรตำรวจไม่ให้เซ็นก็เซ็นไปอย่างนั้น
ได้ครับนะครับก็รับประกันเราว่าได้

หรือบางทีก็อ้างว่าถูกซ้อมถูกบังคับ

ตำรวจบังคับให้ผมไปเซ็นผมก็เซ็นไปอย่างนั้น

เพราะว่ามันเป็นการให้การของจำเลย

อย่างในกรณีเรื่องของการทำสัญญากันหรืออะไรก็ตาม

เราจะพูดแบบนี้ได้ป่ะคะ

ในกรณีนี้เป็นการให้การในขณะที่สอบสวนนะครับ
พอไปขึ้นศาลก็มีสิทธิ์ที่จะปฏิเสธแล้วครับ
บอกว่าไอ้ที่ตอนให้สอบสวนไปเนี่ยผมผมไม่ได้เจตนาจะเซ็น
ตำรวจบังคับให้เซ็นในธรรมนองนี้ฮะ
ซึ่งมีการกลับคำให้การอยู่ตลอดนะครับเวลา
เวลาขึ้นจากชั้นสอบสวนไปที่ชั้นศาลเนี่ย
ก็จะมีการกลับคำให้การนะครับ

ว่าตอนให้พนักงานสอบสวนสอบสวนเซ็นไว้เนี่ย
สารภาพเนี่ยไม่จริงไม่ได้เซ็น
ไปก็ไม่ได้ตั้งใจจะเซ็นจริง
ก็ขอปฏิเสธนะครับ

ส่วนสารท่านจะเชื่อไม่เชื่อในอีกเรื่องหนึ่งนะครับ
ทีนี้มีเรื่องหกสิบทับสามแล้วนะ
มาแล้วเหรอมาแล้วหกสิบทับสามทำไมมาเงียบจังอะ

ไม่สามารถที่จะไปบอกให้ใครรู้ตัวได้
เอาแต่หกสิบทับหนึ่งกับทับสองนี่
เนื่องจากเขาจะไม่ได้อยู่ในกรุงเทพ
เขาจะมุ่งไปทางใต้นะครับ

เพราะอันนี้เขาจะไปสืบสวนสอบสวนถึงที่มาที่ไปของเงิน
ในการเกี่ยวข้องกับเรื่องยาเสพติดของนายไซสนะนี่แหละ
ว่าคือมันเหมือนกับที่อเมริกาแหละครับคุณ ค่ะ

ได้เงินมาจากยาเสพติดโอ้โหเป็นสิบล้านเป็นร้อยล้านเนี่ย

มันก็ต้องเอาไปฟอกเอาไปฟอกยังไงฮะอยู่

นะครับ ดังนั้นก็ต้องเอาไปให้บริษัทล่ะครับก็ชี้แจงไม่ได้อีก
บริษัทที่เอาไปฟอกเงินเช่น
เอาเงินมาไปหมุนเวียนในธุรกิจนะ

ไปให้กู้บ้างซึ่งคนในธรรมนองเนี้ย

จะเป็นธุรกิจอะไรก็แล้วแต่ละครับต้องมีธุรกิจ
ดังนั้นก็เอาเงินสดเข้ามาอยู่ในธุรกิจ
แล้วก็วงจรหมุนไปเอาไปหมุนเอาไปจ่าย

มันเหมือนกับเป็นเงินสะอาดมีการจ่ายภาษี

สมมุติว่าร้อยเอามาให้ผมสิบล้านเนี่ย
ผมไปฟอกผมก็ต้องคิดค่าฟอกนะฮะ

ล้าน เก็บไว้ล้านหนึ่งค่าฟอก อ่าเก็บไว้ล้านหนึ่ง

อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของ หกสิบทับสาม

เพราะว่าตอนนี้กำลังเห็นว่าเรื่องของนายไซสนะนี่มาแล้ว

ตัวการรวมทั้งเท้า ศรีศุกร์
เท้าศรีศุกร์นั่นอีกคนนึงแหละคนคนสำคัญอีกคนหนึ่ง

ครับ ทีนี้อีกคดีหนึ่งก่อนที่จะจบเบรกเนี้ย อืม ค่ะ
คดีเก่าคือท่านผู้ชมครับท่านคงจะจำกันได้
คุณมิ้นก็คงจะจำได้คดีเกี่ยวกับนาตาลี
คือคดีเนี่ยต้องเข้าใจก่อนนะฮะไม่สามารถที่จะไปปุ้งปุ้ง
มีเรื่องปุ๊บขึ้นสารตัดสินภายในอาทิตย์หนึ่ง
มันไม่ได้อย่างนั้น ต้อง ใช้เวลานะครับคดีนาตาลีนั้นก็คงกินเวลามา มันใช้เวลาเนาะ คะ
รู้สึกว่าจะเป็นปี นะครับท้ายสุดเนี่ย ค่ะ
จำเลยทั้งหกคนที่อยู่ในคุกตอนปัจจุบันนี้
อยู่ที่เรือนจำพิเศษเนี่ยฮะ ทั้งหกคนนี้ก็
ก็พรุ่งนี้ต้องไปขึ้นศาลแล้วครับ และ ขึ้นศาลใช่ไหมคะ
ทั้งหกคนนี้ก็สารภาพแล้ว นะครับ ใช่เขา ยอมรับ
ครับสารภาพแล้วคือสารภาพก็ลดครึ่งแล้วครับ

ปีเหรอคะอันนี้ขั้นต่ำหรือว่าไงคะ

สิบแปด และเดี๋ยวจะไม่ได้พูดว่า ใช่แล้ว
ใช่ไม่ได้พูดว่าเป็นการไปรู้ล่วงหน้าไปอะไรนะ
แต่เดาเอาเพราะว่ามันมีกฎหมายเขียนอยู่

แปดด้วยคุณมิ้น ต้องหนักขึ้นฮะ ต้องหนักขึ้น

ลดแล้วเหลือคงจะเหลือไม่ต่ำกว่าห้าปีแล้วครับ ครับ ไม่ต่ำกว่า ห้า

สารภาพแล้วสารท่านก็เมตตาลดครึ่งหนึ่ง
อันนี้เป็นสิ่งที่ผมคิดว่าเรื่องที่สำคัญคือ

พรุ่งนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้รอฟังกันห้าปียังไงแบบไหน

แหมจะพูดจริงนะเปิดเป็นสิบปีแล้วเหมือนกันนะ

จริงอยู่ใจกลางกรุงเทพนี้เอง
จริงค่ะ ต้องรู้ครับแล้วก็ไม่ใช่คนสองคนนะเป็นร้อยคนนะครับ
ซึ่งจำนวนมากและเป็นชาวเขาซะด้วย
คือเป็นชาวเขาก็คือมีใบอนุญาต
เขาเรียกว่าใบอนุญาตให้ย้ายมาอยู่ใน
มาทำงาน ในกรุงเทพนี่แหละฮะ ทีนี้พอมาทำในกรุงเทพค่ะ อืม
ก็มาทำการแบบนี้แหละครับมาขายอย่างนี้
ต่ำกว่าสิบแปดท้ายสุดเนี่ยมูลนิธิ
ไปได้รับแจ้งข้อมูลมาแล้วเข้าไปจับโดยมีทหาร

ก็คนเดิมแล้วครับทำตำรวจก็โดนเด้งนะฮะ

เพราะว่าจะถือว่าตำรวจเป็นเจ้าของพื้นที่ต้องรู้ดีอยู่แล้วนะครับ
ก็พรุ่งนี้เดี๋ยวเรารอฟังคำตัดสินแบบชัดเจนจากศาลกัน
ส่วนเบรกหน้าเป็นเรื่องที่ไม่พูดถึงไม่ได้จริง
เพราะว่าตอนนี้เป็นประเด็นที่หลายคนถกกันอยู่ว่า

ฝ่ายผู้เสียหายก็อย่างหนึ่งฝ่ายผู้ต้องหาก็อย่างหนึ่ง
สำหรับคดีที่คุณแม่ไปแจ้งความว่าลูกสาววัยสิบสี่ถูกรุมโทรมใช่ไหมคะ

เดี๋ยวช่วงหน้าคุณผู้ชมกลับมาฟังคุณชูวิทย์วิเคราะห์ถึงประเด็นนี้กันค่ะ

คุณผู้ชมประเด็นเรื่องของคดีรุมโทรมเด็กหญิงวัย
ในไทยรัฐทีวีเองก็ติดตามอย่างต่อเนื่องนะคะ
เมื่อสักครู่นี้คุณพีรวัตรเองก็ไปสัมภาษณ์ถึง
ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติมีทนายสงการเข้ามาร่วม

ใช่ ค่ะ ถูก เมื่อ กี้นี้ คือคือคุณมิ้นแปลกไหมผมก็นั่งดูนะ เรื่องมันกี่เดือนแล้ว อืม

ตั้งแต่เดือนพฤศจิกาปีที่แล้ว มันไม่คืบหน้าไง
คืบหน้านะพอเป็นข่าวปุ๊บพูดปาดเลย
ท่านผอบตรจากทิพย์บอกพรุ่งนี้เที่ยง ถ้าไม่รู้เรื่องเนี่ยต้องมีเรื่องแล้ว
เป็นข้อดีของสื่อนะที่ช่วยแบบกระตุ้นได้
นี่เรื่องนี้แหละครับถึงบอกว่าจะต้องร้อง
แล้วเดี๋ยวผมบอกให้ในเบรกที่สามว่าจะร้องยังไง
เพราะว่าที่ร้องมาหาผมเนี่ยบางครั้งผมก็ดูไม่รู้เรื่อง
คือเราจะพูดให้ฟังแล้วก็มาเยอะเลยครับจดหมายเดี๋ยวผมจะเอาให้ดู
คือคุณมิ้นครับที่สุพรรณเนี่ยคุณมิ้นทราบไหมครับ

เพิ่งไปมาเหรอคะ ผมก็ไปมาครับไปที่ด่านช้างนี่แหละครับ
นะผมไปที่สามชุกฮะ
ก็สามชุกก็เดิมบางแล้วเดิมบางเสร็จไปก็ด่านช้าง

ไม่ได้ไปไม่ได้ไปมีเรื่องหรือว่าจะไปตีแสกหน้าใครนะ

อ้าวไหนเมื่อกี้นี่ก็มีผู้การสุพรรณอยู่แล้วผมบอกให้
ว่า ที่ด่านช้างนะที่เด็กไปขายตัว
ที่เด็กไปเดินเล่ยืนรอนะครับ

ค้ามนุษย์เนี่ยทางตำรวจเนี่ยกองบังคับการค้ามนุษย์กำลังจะไปลงพื้นที่สุพรรณ

เชิงดอยเนี่ยคือเป็นบริเวณที่ก่อนจะขึ้นเขื่อนน้ำเขื่อนกระเสียว

เป็นเต็นต์นะฮะเป็นเป็นหลังคาสังกษีกลางคืน

บริเวณนั้นจะมีการขายบริการโดยเฉพาะเด็กที่ต่ำกว่าสิบแปดนี่
ผมว่านะน่าจะไปตรวจสอบดูหน่อยนะครับ

เป็นแหล่งเลยเหรอคะ ก็เป็นแหล่งแล้วครับเขาเรียกว่าเชิงดอยแล้วครับ
คนที่ด่านช้างสุพรรณรู้จักกันดี
โดยเฉพาะมีการใช้บริการบางครั้งก็คนแก่
อายุสักห้าสิบหกสิบขี่ไปมอไซค์ไปหาเด็กวัยรุ่นก็มี
ทีนี้ก็เข้าเรื่องแล้วครับก็เมื่อกี้ท่านท่านท่านรอง
ศรีวราบอกแล้ว นะ ก็เดี๋ยวโดนเพราะว่านอกจาก ใช่ ค่ะ
เด็กมีการถกเถียงกันนะฮะระหว่างใคร
ก็คือตัวคุณแม่ของน้องที่เป็นผู้เสียหายบอกว่าลูกโดนรุมโทรม
ใช้คำนี้เลยนะใช้คำว่าลูกโดนรุมโทรม
แต่ผู้ต้องหาที่ยอมรับสารภาพนะคุณชุวิต
มีคนเดียวบอกว่าไม่ได้รุมโทรมทำคนเดียว แล้วก็เป็นการสมยอม ครับ
อ่าก็อย่างนี้แหละครับคืออย่างนี้ คือ คือ เด็กอายุ อย่างนี้ งงอะ ตกลง เราจะ หาความจริงยังไง
มีความจริงอยู่ตรงนี้แหละครับอยู่ตรงนี้เลย
นี่นะผมจะบอกได้ต่ำกว่าสิบห้าเนี่ยหรือ
ต่ำจริงก็ต่ำกว่าสิบแปดเนี่ยถึงแม้จะสมยอมกับคุณเนี่ย
กฎหมายเขาแบ่งอายุอย่างนี้ฮะ สิบห้าถึงสิบแปดครับ อ่า ค่ะ อ่า
เรื่องคดีทางเพศเนี่ยต้องเป็นคดีที่สำคัญนะฮะ
ท่านผู้ชมอาจจะยังไม่ทราบหรือไม่รู้ลึกซึ้งนะฮะ
ผมก็จะพูดให้ฟังแต่ผมจะพูดแบบชาวบ้านนะคุณมิ้นนะ

คือเราต้องแบ่งอายุก่อนตามกฎหมายเราแบ่งอายุเนี่ย
ของคดีเพศเนี่ยสำหรับสุภาพสตรีผู้หญิงเนี่ย
ขึ้นไป กับ สิบแปดถึงสิบห้า และต่ำกว่า สิบห้า นะครับ โอเค โอเค
ทีนี้ถามว่าสิบแปดขึ้นไปเนี่ยจะเรียกว่าอะไร
การกระทำชำเราต้องบอกก่อนว่าเกินสิบแปดไปเนี่ย
เขาใช้กระทำชำเลากระทำชำเลาคืออะไร
ไปเปิดดูพจนุกรมกระทำชำราวก็คือการร่วมเพศ

มีเพศสัมพันธ์จะไม่ว่าใช้ทวันหนักใช้ปากหรือใช้อะไรเนี่ยแหละ
ที่มันการ ร่วมเพศสอดใส่เข้าไปอ๋อ
คือการกระทำชำเลาแต่ถามว่า ต่ำกว่าสิบแปด ถูกไหมครับ

กระทำชำเลาถ้ามากกว่าสิบแปด

คือมันถึงได้มาเป็นเซตคำข่มขืนกระทำชำราว
ข่มขืนกระทำชำเลานะครับแต่ถ้าต่ำกว่า
คือกระทำชำเลาเนี่ยมันผิดหมดไงล่ะ
กับเด็กมันไม่จำต้องใช้ข่มขืนแล้ว

ถูกต้องครับถ้ากับ ผู้ใหญ่นี่คือต้องข่มขืนอืม

ถ้ามากกว่าสิบแปดเนี่ยกระทำชำเลาอย่างเดียวไม่ได้

ถูกต้องไหมครับเพราะว่าเกินสิบแปดแล้วบรรลุนิติภาวะแล้ว

ถ้าเกิดเขาสมยอมกันจะไปห้ามอะไรได้

เพราะฉะนั้นกฎหมายกำหนดไว้ว่าสิบแปดต่ำกว่าสิบแปดเนี่ย

ต่อจะสมยอมหรือไม่ยอมยังไง

ใช่ถ้าต่ำกว่าสิบห้าหนัก

หนักกว่าอีกก็ไอ้คนนี้แหละที่มา

คือการสมยอมเนี่ยมีข้อยกเว้นเหมือนกัน
ว่าถ้าเกิดไอ้คนที่ทำเนี่ยต่ำกว่าสิบแปดด้วยนะผู้ชายเนี่ย
ถ้าต่ำกว่าสิบแปดและผู้หญิงเนี่ยก็ต่ำกว่า
สิบแปดสารก็มีสิทธิ์ว่าเออให้สองคนนี้แต่งงานกัน

ถ้าเขาแบบว่า รักกัน จริงและสมยอมถ้าสมยอมกัน
ใช่ไหมครับแต่ในกรณีแบบนี้มันไม่ใช่
เพราะว่าคุณไปในสถานที่ไหนอันแรกๆเริ่มเลย ไปร้านเกม ผมถามว่าไปร้านเกมเนี่ยก็เป็นสถานที่ที่ไม่ใช่เป็นสถานที่ที่เออมันจะเป็นเป็นเป็นที่ บ้าน ถูกต้องไม่ใช่ ที่แล้วนะครับ อันนี้ประการแรกประการที่สองเนี่ยนะเขาก็ต้องบอกว่าเป็นการทำด้วยการสมยอมอะทร้านเกม อืม ไม่ใช่ ที่ที่ ที่ที่จะมีความรักกันีนี้สมยอมเนี่ย
ไม่ได้เพราะตามกฎหมายเนี่ยต่ำกว่าสิบแปดก็ไม่ได้แล้วอันนี้ต่ำกว่าสิบห้าถึงแม้สมยอมก็ไม่ได
ก็จะล่อข้อหาขอข้อหาแค่กระทำชำเลาเพราะกระทำชำเลาเนี่ยถ้ากับเด็กที่คุณพูดเนี่ยนะ
ถ้ากระทำชำเลาเนี่ยโดนโทษนะฮะ
โดนโทษนะกระทำชำเลา
ไม่ใช่กระทำชำเลาเนี่ย
กระทำชำเราเด็กต่ำกว่าอยู่ระหว่าง สิบสามถึงสิบห้า ปี

ยี่สิบ สี่ถึงยี่สิบ ปีจำคุกเหรอคะ?

ถ้าต่ำกว่าอีกนะคือมันมีกระทำชำราวกับเด็ก

นั่นแหละครับยิ่งน้อยมันโทษยิ่งมาก

ก็คือถ้ากดต่ำกว่าสิบสามเนี่ยโทษอยู่ระหว่างเจ็ดถึงยี่สิบปี
ถ้า สิบสามถึงสิบห้า สี่ถึงยี่

ก็แสดงว่าไอ้คนนี้มันสู้ในกรณีที่บอกว่าไม่ได้

เพราะถ้าลุมโทรมเนี่ยโดนตลอดชีวิตครับ
คือโทษหนักใช่ไหมคะ ถ้ารุม โทรม อ๋อเกิน สองคนใช่รุม โทรมยังไงรุมโทรมคือเกินสองคน คุณมิ้นเข้าใจไหม
ถ้ารุมโทรมเนี่ยต้องเกินสองคนถ้าอย่างนี้ผมบอกผมทำคนทำคนเดียวไม่มีคนอื่นอย่างนี้มันแค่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
ก็เลยขอต่อสู้ว่ากระทำชำเรา และกระทำคนเดียว อ่าแล้วถ้าให้เบา อีกก็สมยอมอ่าวิธีการจะตอบยังไงว่าสมยอมก็นี่แหละก็มากันบ่อยๆนี่แหละก็ เคย ไปเขา มาเองแล้วก็เคยไปเนี่ยกับคนอื่นเยอะแยะไปหมดนะเป็น เด็กที่ไม่รักดีเป็นเด็กที่แบบว่าเออยอมกับก็ อื ม เขา มาเองไม่ได้ บังคับอ๋อ ใครไปทั่ว โอ้
มั่วไปหมด ในกรณีที่อย่างเงี้ยคุณมินครับ ผมเคยเจอเอ่อขอโทษนะเป็นนักเรียนที่ เป็นนักเรียนประจำเป็นผู้ชายนะฮะนักเรียนประจำเป็นนักเรียนในร้อยละอะพูดง่ายๆนะฮะ
ก็ไปเที่ยวที่ผับแห่งหนึ่งนะฮะไป เที่ยวผับแห่งหนึ่งแล้วก็มองผู้หญิง ค่ะ
มองกันไปมองกันมาแล้วก็ชวนกันไปโรงแรมนะฮะเป็นความสมยอม สมยอม
แต่พอมาแล้วผู้หญิงบอกโดนข่มขืน นี่นะฮะ นี่แหละครับ อ้าว
ผมบอกมันมีกรณีของเรื่องของทางเพศเนี่ยเป็นเข้าข่ายในเรื่องของการสมยอม
นะทางผู้ต้องหานี่ก็จะสู้แล้วครับว่าแหมเป็นการสมยอมก็ตอนมามาด้วยกัน
เดินมาไม่ได้บังคับอะไรเลยลองไปถามเด็กเสิร์ฟ
ไปถามคนนู้นคนนี้ดูสิในกรณีอย่างนี้กรณีหนึ่ง
แต่กรณีที่สุพรรณเนี่ยคือมันต่ำกว่าสิบห้า
ดังนั้นยังไงยังไงถึงแม้สมยอมก็ไม่ได้หรอก ครับ ก็ ผิดอยู่ดี
มันผิดแล้วครับเพราะฉะนั้นการต่อสู้อย่างเดียวคือต่อสู้ได้คือการต่อสู้ว่ากระทำชำเลา
ยี่สิบ ปี แต่ถ้าเป็นลุมโทรมเมื่อไหร่คือมากกว่าสองคนเมื่อไหร่
โดนตลอดชีวิต เพราะฉะนั้น ยี่สิบ ปีถ้าผมสารภาพ
ก็ครึ่งหนึ่งอีกสิบปี เหลือสิบปีแต่ต้องขอโทษนะฮะ
กรณีแบบนี้ไม่ได้อภัยนะครับ

ตอนนี้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เป็นต้นมา
การอภัยโทษไม่ได้ครอบคลุมอยู่สองเรื่องครับ
เรื่องแรกก็คือช่อกงประชาชน

ก็ไม่ได้ ไม่ได้ฮะช่อกงประชาชน

ข้อที่สองคือการข่มขืนกระทำชำเลา
นี่พอไปเข้าข่ายอย่างที่บอกนะครับคุณมิ้น
เป็นสิบแปดขึ้นไปข่มขืนถูกไหม

ว่าในกรณีที่ผู้ที่ถูกกระทำเนี่ย

คือการข่มขืนนี่คืออะไรครับบังคับ
บังคับ ขืนใจ กระทำ ชำเราคือการร่วมเพศ
อ่า ข่มขืนให้ร่วมเพศ
อืมนะครับดังนั้นโทษ
เนี่ยสี่ถึงยี่สิบ สี่ถึง ยี่สิบฮะในกรณีที่อายุสิบแปดขึ้นไป สี่ถึงยี่สิบเหมือน กัน
สิบแล้วครับนะทีนี้ลุมโทรมก็ผมก็บอกไปแล้วนะ
ตลอดชีวิต ทีนี้ถามว่าอนาจารย์
บางคนก็อาจสงสัยแล้วอนาจารย์ล่ะ
มันต่างกันใช่ไหม คะ คือถ้าข่มขืนเนี่ยก็คือต้องมีการ ต่างกัน ครับ
กระทำชำลาวก่อนกระทำชำลาวคือการสอดใส่ มีเพศ

แต่ถ้าเกิดอนาจารย์เนี่ยไม่ได้สอดใส่ฮะ

อ่าโดนแตะเนื้อต้องตัว เอา
อะไรอย่างนี้แต่ไม่ได้สอดใส่

มันยังไง นี่คือสาเหตุที่สอบสวน
ต้องต้องสอบให้อธิบายชัดเจน ต้องอธิบายชัดเจน
ในกรณีที่ต่ำกว่าสิบแปดก็ต้องไปหาสหวิชาชีพ
ก็คือไม่สามารถที่จะมาให้การมาพูดได้
ก็ต้องมีนักจิตวิทยา ถูกไหมครับ มาร่วมด้วย

เวลาขึ้นศาลก็ไม่ได้ขึ้นไปนั่งอยู่บนคอกพยาน
จะต้องไปนั่งอีกห้องหนึ่งเลยครับแล้วมีการ

ก็จะต้องมีนักสหวิชาชีพอยู่ครบหมด
แล้วก็มีการให้การในผ่านเทปผ่านวีดีโอ
ก็คือเหมือนเป็นปกป้องสิทธิ์ของผู้เยาว์ด้วย

ดังนั้นอาจารย์เนี่ยไม่ได้สอดใส่นะครับ
อาณาจารย์แค่จับยกตัวอย่าง เช่นเป็น ผู้ใหญ่เนี่ย เอาเด็กมา จับ ลูบคลำถูไถ
นั่งหน้าอกนั่งที่หน้าตักแล้วก็รูปยับ
โดนเด็กแม่ไปร้องนะ

ในคุกผมเจอเยอะฮะอายุแก่ๆนี่

แล้วในคุกมันสวดมนต์โอ้โหเสียงนี่เหมือนอยู่ในวัดเลยครับ

อาณาจารย์ก็คือจำคุกไม่เกินสิบปี
ก็จริงก็เกือบเท่าข่มขืนกระทำชำเลาเหมือนกันนะคะ

อันนี้สิบปีอันนั้นสี่ถึงยี่สิบอันนี้สิบปี
นะครับก็คือยังแค่แตะนี่แหละครับ

อาณาจารย์สิบปีรับก็เหลือห้าปี
ทีนี้มาดูข้อหาพรากผู้เยาว์
อันนี้คือข้อหาที่เบื้องต้นผู้ต้องหาคนนี้โดนอยู่

เพราะว่าต่ำกว่า สิบห้า เพราะพรากผู้เยาว์ต่ำกว่าสิบห้านะครับ
ต่ำกว่าสิบห้านี่ก็คือโดนเจ็ดปีนะครับ

พรากผู้เยาว์ด้วย กระทำชำเราด้วย นะครับ อ่า อ่า
กำลังต่อสู้ว่าไม่กระทำชำเลา
โดนข้อหารุมโทรมถ้ามามากกว่าสองคนก็ทำการแบบนี้นะฮะ

ดังนั้นขอกระทำชำเลาโทษสี่ถึงยี่สิบ
โดนพรากผู้เยาว์ไปอีก เจ็ด ปี เจ็ด ปี
พรากผู้เยาว์เนี่ยเจ็ดปีถ้าสิบห้าถึงสิบแปดจำคุกไม่เกินห้าปี
โอ้นี่มันหนักนะ สิบห้าถึงสิบแปดเนี่ยหนักดีแล้วที่มันหนัก
จำคุกห้าปีต่ำกว่าสิบห้าเนี่ยจำคุกเจ็ดปี
หลายคนจะได้รู้ไว้คือบางคนนะคุณชุวิตมิ้นอ่านข่าวทุกวันบางที
คุณผู้ชมก็ได้ดูถ้าติดตามข่าวบางคนมันมองเป็นเรื่องคึกขนอง
เป็นเรื่องแบบทดสอบความกล้าหรืออะไรแบบนี้ว่าอยากจะทำ
จะได้รู้ไว้ว่าโทษมันหนักแค่ไหน โทษหนักนะครับ

นะครับคึกขนองกันไป คึกขนองฮึกเหิม
แล้วก็ไปกระทำการโดยไม่ยั้งคิด
คือเข้าใจแล้วครับว่าเด็กบางทีไม่ยั้งคิดนะ
มีเหล้าเข้าไปมีการยุกันไปยุกันมา
ก็เกิดเหตุการณ์นี้แหละครับ

ไม่ก็อนาจารย์ไม่ก็ลุมโทรม
ไม่ก็พรากผู้เยาว์พรากไปเสียจากบิดาและมารดา

และนอกจากนั้นยังพ่วงไว้ด้วยกักขังหน่วงเหนียว
อ่าถ้าเอาเขาไปล็อกไว้ในบ้านสัก สามวัน ไปไว้ในบ้านกักขังหน่วงเหนียวอีก
โดนอีกกักขังหน่วงเหนียวก็โทษอีกสามปีบ้างแล้วครับ
ถ้าต่ำไม่สิบห้าปีก็โดนไปสิบปีอีก
โอ้โหคือถ้าบวกกันอย่างต่ำเลยเนี่ยนะคะ
อย่างต่ำก็มีแปดถึงสิบปีนะคุณชุวิตใช่ไหมเอาแบบ
เอาแบบคร่าวเลยอะ มีครับ
อย่างกรณีอย่างเงี้ยถ้าดูด้วยสายตาก็คือถ้าเกิดกระทำ ใช่ไหมคะ
กระทำชำราวก็โดนไปละยี่สิบนะ
สารภาพครึ่งหนึ่งก็เหลือ พรากผู้เยาว์เจ็ดไอ้นี่ไอ้นี่ยี่สิบเป็นยี่สิบเจ็ด

แล้วสิบสามปีกว่าคุณมิ้นต้องเข้าใจนะติดเต็มนะ
เต็มใช่ไหมคะ ติดเต็มคือสิบสามปีไม่ได้ลด
แล้วเขาไม่อภัยโทษ ไม่ได้ลดไม่ได้อภัยโทษ
หมด อนาคต เลยนะ ตรงนี้ต้องจำก่อนนะฮะบางคนคิดว่าอย่างคดีโชกุนเนี่ย
ยี่สิบปีคือรับก็ยี่สิบไม่รับก็ยี่สิบ
ความหมายก็คือสามร้อยคนถ้าลงห้าปีก็พันห้าร้อยปี
ปีถ้าขาดสารตัดสินตามมากสุดก็คือยี่สิบปี
แต่ถ้ารับเหลือเจ็ดร้อยห้าสิบปีเจ็ดร้อยห้าสิบ
ปีก็ยัง มันก็ติดได้เท่าไหร่กัน
ก็นั่นแหละสิครับเพราะฉะนั้นยี่สิบปีหมดรับหรือไม่รับต้องสู้ขาดอย่างเดียว
ในกรณีของที่สุพรรณนี่ก็เช่นกันครับ
ที่สุพรรณนี่ในกรณีพยายามที่จะสู้เป็นกระทำชำเลา
เพราะถ้ารับเป็นลุมโทรมเนี่ยโดนตลอดชีวิตครับ
เกินสองคนเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาทำคนเดียวนะ
เด็กสมยอมยิ้มแล้วก็เล่นกัน
ซึ่งจริงต่ำกว่าสิบห้านี่มันไม่ได้อยู่แล้วนะครับ
ต่ำกว่าสิบแปดยังไม่ได้เลยทีนี้กฎหมายกำหนดวัดเพศเนี่ย
ระหว่าง สิบห้าถึงสิบแปด และ สิบห้า ลงมา
ผมพูดแบบชาวบ้านคุณมิ้นคือพูดให้ฟังนะครับ

ฉะนั้นเรื่องทางเพศจำไว้แหละครับ
มีสี่เรื่องนะหนึ่งอนาจารย์

ท่านที่มีบุตรหลานจะเป็นชายก็ดีจะเป็นหญิงก็ดี

จะไปปล่อยสเปะสปะไปร้านเกมไปหาเพื่อนไปดูหนัง
ไม่ได้ฮะต้องดูในสายตาโดยตลอด

โดยตลอดทีนี้ผมเข้าใจว่าแม่บางคนก็อาจจะไม่มีเวลา

เพื่อนก็ไปชักชวนไปร้านเกมไปเที่ยวหาเพื่อนไปงานวันเกิด
ซึ่งที่สุพรรณบุรีเนี่ยมีหลายครั้งแล้วนะ
ครั้งก่อนก็มีเรื่องของหมอดูไงเด็กที่ไปสุพรรณ
เพื่อนชวนไปดูหมอแล้วหมอก็ข่มขืน

ก็ที่สุพรรณเนี่ยจำได้เลยฮะ

ก็เดี๋ยวมีปัญหาอีกที่ด่านช้างนะ

ต้องสู้ยังไงวิธีการแบบไหนสักครู่หนึ่งค่ะ
ชูวิทย์ตีแสกหน้า
คุณผู้ชมถามมาคือและระยะหลังเนี่ยเราจะได้ยินบ่อยที่บอกว่า

คนที่เคยโดนโทษประหารเขาโดนประหารจริงหรือเปล่า
ครับคืออย่างนี้จำจำเรื่องคดีของไอ้เกมได้ไหม
เกมที่ข่มขืนแล้วก็ โยน น้องแก้มไป ข้างทางบน รถไฟ โยนน้อง แก้ม ลงจาก รถไฟ
จำได้ไหมครับเรื่องประมาณสักสามสี่ปีก่อน
คนจำได้เพราะมันค่อนข้างที่จะสะเทือนใจมาก
สารลงประหาร นะครับแล้วมันก็ไม่สู้ ใช่ค่ะ
นะก็เพราะหวังว่าพอชั้นอุทธรณ์มันก็ไม่สู้
ก็หวังว่าจะได้รับการอภัยโทษได้

ไม่ยื่นอุทธรณ์แล้วครับเพราะรับไปเลยเพราะสารชั้นต้นลงประหาร

เพราะว่าอภัยโทษนั้นไม่ได้ให้ครอบคลุมถึงเกี่ยวกับพวกคดีข่มขืน
อย่างที่บอกนะครับและก็ยังคาโทษประหารอยู่
อยากจะกินอะไรนะก็เลยไปแล้วครับเพราะเดี๋ยวนี้ใช้เขาใช้ฉีดยานะครับรู้สึกว่าจะฉีดสามเข็มหรือไงฉีดเข็มแรกเข็มที่สองเข็มที่สามแล้วก็หลับไม่

เพราะว่ามันอาจจะเข้าข้อหาอาณาจารย์
เป็นเป็นวัยรุ่นนะฮะ

ส่งไลน์อวดโต้ตอบกัน

คนที่อายุน้อยมา
รุ่นน้องมาแล้วกอกเหล้าใส่

ผมก็อยากจะเรียนให้ทราบคุณมิ้นครับ
แม่คนนี้ของเด็ก คนนี้มาบอกว่าอืมๆ

เนี่ย ที่ไทยรัฐเนี่ยสามเดือนนะฮะนี่นะคุณมินเนี่ยอันนี้นะดูสิครับที่ร้องมาเนี่ยนะนะ

ผิดวิธี ผิดวิธีฮะที่ผมจะบอกให้ฟังว่าจะผิดวิธียังไงนะฮะ
เนี่ยนะ
คุณมิ้นเห็นไหมว่าว่าเอกสาร มันเยอะเกินไป โอ้โหยังไม่หมดอีกเหรอคะ
ทีนี้ถามว่าวิธีการร้องเนี่ย นี่นะครับนี่คือวิธีการที่ผิด มาเป็นตั้งเลยอะ
คือบางอันเนี่ยคุณมีนะที่เขียนมาเนี่ยนะ
เขียนมาด้วยลายมือเลย บางทีบางทีเขียนมาว่าอะไรรู้ไหมครับ
บอกว่ารถในสถานที่ราชการที่ไปติดต่อเนี่ย
รถแน่นไม่มีที่จอด อันนี้ผมช่วยไม่ได้นะฮะ
แต่บางทีเนี่ยก็บางเรื่องแหละครับว่าหมาข้างบ้านดุ
มีแม่เดินอยู่เนี่ยจะไม่รู้ทำไงคือคิดถึงผมเนี่ยผมขอบคุณมากนะ
แต่ทุกเรื่องเนี่ยผมไม่สามารถทำได้บางเรื่องผมก็ส่งให้รถปลดทุกข์นะ
บางเรื่องเนี่ยท่านส่งมาให้ผมเนี่ยท่านไม่เขียนอะไรเลยนะ
ส่งมาเป็นหมายสารก็มีบัตรประชาชนก็มี
แล้วไม่เขียนเรื่องอะไรเลยว่ามีเรื่องอะไรเกิดขึ้น

เพราะผมดูเป็นหมายสารเฉยนะครับ
อย่างเงี้ยเอกสารเยอะมากนะฮะเอก
สารเยอะไม่ได้หมายความว่าผมไม่ได้สนใจนะฮะ
แต่เอกสารอย่างนี้มันต้องใช้เวลานะครับ
ควรจะเขียนเป็นเรื่องราวมาซะก่อนนี่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ
แล้วมีก็นี่แหละครับบางเรื่องเนี่ยอย่างนี้นะคุณมีนนะ
เรื่องบางเรื่องเนี่ยหนึ่งผมบอกได้เลยเป็นเรื่องเล็กเกินไป
เรื่องเล็กเช่นหมากัดคันหรือเรื่องที่จอดรถไม่พอ
ผมก็จะส่งต่อนะฮะเรื่องที่สองคือเป็นเรื่องที่
เอกสารเยอะมากต้องใช้เวลา
บางที่เนี่ยอันที่สามเนี่ยร้องเรียนไปคุณมิ้นเชื่อไหมฮะ
กว่าที่เขียนมาเลยครับบอกรหนังสือพิมพ์นะหนังสือพิมพ์นี้
พอนั้นไปยันถึงศูนย์ดำรงธรรม
คือเขาเรียกว่าหวานแหไปหมด ซึ่งผมก็ว่าไม่ได้ผลอ่า

การร้องเรียนเนี่ยเราต้องรู้ก่อนครับว่าหน่วยงานนี้ทำอะไร

เราจะไปร้องเนี่ยเรื่องอะไรหน่วยงานนี้รับผิดชอบหรือเปล่า
ถ้าหน่วยงานนั้นไม่รับผิดชอบเขาก็ไม่ได้ไปทำให้
คือเขาก็ทำอะไรให้ไม่ได้ด้วย ทำอะไรไม่ได้
ดังนั้นกรณีของแม่เด็กคนนี้ที่
ที่สุพรรณเนี่ยที่โดนโดนเรื่องเรื่องเรื่องเรื่องเรื่องนี้กันอยู่เนี่ย
ถามว่าเราจะทำยังไงครับแม่คนนี้
ถึงจะร้องและก็มีคนสนใจฟังคุณมิน

ก็ต้องมาหาสื่อสิครับ
ถ้าในกรณีแบบนี้ ถูกต้องครับและสื่ออะไรทุกวันนี้
มันจะดีกว่าสื่อโซเชียลออนไลน์นี่แหละครับมันไวมาก
จริง นะฮะเรื่องพวกนี้คุณเห็นนะคลิปตีกันไหมครับ
ค่ะ ลง ลงทุก วันแป๊บเดียวครับ เห็นไหมครับ
ขึ้นมาแป๊บเดียวตำรวจจับตามตัวจับเลยนะ นี่ถามว่าทำไมล่ะครับ ใช่
ถ้าไปร้องเนี่ยบางครั้งมันไม่ได้ผล ดังนั้นผมไม่ได้แนะนำว่าไม่ให้ท่านร้องนะ
ในนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งนะครับและที่อีกส่วนหนึ่งก็คือในอีเมล
ในอีเมลนั้นก็เยอะครับ ทีนี้การร้องของท่านท่านต้องมีประเด็นให้ผมดูนะครับอีเมลก็เยอะ
บางเรื่องเนี่ยผมผมไม่ทราบเลยครับว่าร้องเรื่องอะไร
ผมยังไม่รู้เลยว่าร้องเรื่องอะไรเพราะผมอ่านนะครับ
กับทีมงานอ่านก็ยังไม่รู้ฮะอันนี้เป็นเอกสารเกี่ยวกับการทุจริตที่นครราชศรีมา
ส่วนมากเนี่ยหนึ่งจะเป็นเรื่องเกี่ยวคอรัปชั่นการจัดซื้อจัดจ้างนะ
ข้าราชการทุจริตนะฮะหรือว่ามีการ หลักฐานต่างๆ
บางครั้งท่านไม่เขียนที่อยู่ผมก็ไม่เขียนชื่อนะครับ
ผมก็ไม่สามารถทำอะไรได้นะอันนี้อันนี้ เล่าถึงกระบวนการนะ
อันนี้พูดถึงการ เรื่องนู้นเรื่องนี้ คือมีหลายหลายเรื่องเนี่ย
ดังนั้นการร้องของท่านเนี่ยหนึ่งท่านจะต้องเขียนให้ทราบซิหน่อยว่า
มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรมีข้อเท็จจริงอย่างไรบ้างนะฮะ อืม
ประการที่สองท่านคุณมีจะประเด็นถ้าให้ผมไปอ่านแล้วทั้งหมดเลยเนี่ย
หรือข้อนี้อย่างนี้คุณมิ้นดูแล้วกันอันนี้อันนี้ลองดูสิครับ
เขาเขียนมาเนี่ยเฉพาะอันนี้ มันเยอะมาก ฮะ ดังนั้น จะให้ท่านทราบว่า โอ้แล้วเขียน ลายมือด้วยอะ เดี๋ยวนะ
การรับเรื่องร้องเรียนผมรับมานานแล้วนะตั้งแต่โอ้โหสมัยก่อนเนี่ยผมก็รับ
ดังนั้นผมอ่านผมเข้าใจท่านมีความทุกข์ใจท่านมีความร้อนใจ
ท่านอยากจะหาคน มาช่วยเหลือนะครับการไปร้องกับหน่วยงานราชการประการที่สำคัญ
ท่านต้องรู้เสียก่อนว่าหน่วยงานนั้นรับผิดชอบในเรื่องนี้หรือเปล่า
เรื่องนี้คือเรื่องสำคัญที่สุดนะถ้าไม่รับผิดชอบส่งไปก็ไม่ได้ทำ
คือเหมือนถ้าไปไม่ถูกที่อยากกินก๋วยเตี๋ยวเรือแต่ไปร้านสปาเกตตี้ก็คงไม่ได้กินก๋วยเตี๋ยว
เพราะฉะนั้นที่สำคัญซิก่อนท่านต้องศึกษาและ บางท่านอ่านมาเขียนมานะครับ อืม
เป็นเหมือนภาษาอียิปต์โบราณนะคือภาษาอียิปต์โบราณยังไง
คือผมต้องแกะฮะนี่ผมยังไม่ได้หามันอยู่ในนี้

ผมก็เข้าใจนะผมไม่ได้ว่าอะไรฮะผมก็ค่อยแกะ
ทีนี้แกะมาแล้วเนี่ยมันเป็นแค่คำเป็นแค่แผ่นเดียว
โดยที่ไม่มีเอกสารอะไรอย่างอื่นเช่นจะไปบอกเขาว่าเรื่องการมีบ่อนการพนันอะไรอย่างเงี้ย
มีในซอยเรวดีเขียนมาให้ผมอยู่แผ่นเดียวเอง

คือบางทีอยากจะทำให้มันก็ไปไม่ถูกเหมือนกัน
ไม่ถูกครับ เพราะว่าเขียนแค่ซอยเรวดีผมก็ไม่ทราบหรอกครับ ไม่ได้
อันนี้ยกตัวอย่างนะฮะ อ่าดังนั้นท่านคงเข้าใจแล้วว่าการร้องเรียนเนี่ย อ่า
ผมจะช่วยเหลือท่านได้นะฮะคุณมิ้นคุณ มิ้นกับผมเนี่ยเป็นสื่อนะครับ ค่ะ
และเป็นสื่อโดยที่ผมก็พยายามที่จะเป็นกลางเป็นวิชาชีพที่ท่านเนี่ย
สามารถจะพึ่งพาผมได้นะครับพึ่งพาคุณมิ้นได้ผมเป็นสื่อกลางให้ได้
แต่ผมจะไปจัดการอะไรเนี่ยมันก็ไม่ใช่หน้าที่ของผมนะครับ คือ
ก็เป็นสื่อ ย้ำอย่างที่คุณชุวิตบอกใช่สื่อมีหน้าที่ในการส่งสารนะคะ
คือเราเป็นกระบอกเสียงให้ได้ที่จะจี้ไปยังหน่วยงานต่างหรือจุดต่าง
ว่าตรงนี้มีปัญหาตรงนี้ควรได้รับการแก้ไขแต่ว่าถ้าให้เราลงไปเองเลยเนี่ย ก็จะดูไม่ใช่หน้าที่ ใช่อย่างยกตัวอย่างที่สุพรรณ
ที่มีเรื่องกันปุ๊บผมก็จะพูดให้มาเพราะที่จังหวัดทุกจังหวัดมันมีแล้วครับแต่ถามว่าที่สุพรรณมีไหมมี
แล้วถามว่าไอ้ที่มันอาจจะไปทำให้มันเกิดเหตุ
เพราะว่าเด็กอายุน้อยหรือว่ามีการค้าขายมีการค้ามนุษย์เนี่ยบริเวณไหน

บริเวณที่คนเขาชอบไปกันเชิงดอยที่ ด่านช้างจังหวัดสุพรรณทาง อ่า
ขึ้นเขื่อนกระเสียวอันนี้ก็บอกได้
เพราะว่ามันมีการกระทำอย่างนี้อยู่บ่อยและเป็นช่องทาง
ดังนั้นลงไปไม่ใช่ไปจากการเรื่องเดียวคุณมิ้นถ้าไปจากการเรื่องเดียวเนี่ย
มันต้องไปจากการทั้งเรื่องทั้งจังหวัดเลยเออเคลียร์ทั้งจังหวัดเลยสุพรรณ
ตั้งแต่นี้ต่อไปสุพรรณไม่มี ก็ต้อง ทำอย่างนั้น โอ้เราทำได้ขนาดนั้นเลย ไหม
มีเรื่องที่อุดรมาอยากมีเรื่องใช่ไหมอ้าวมีเรื่องต่อไปเขาต้องไปลง
อุดรจัดการให้อุดรไม่มีสมมุติ คุณมินครับ อืม อ่า
หลายครั้งหลายคราอย่างเช่นตอนที่มีมีมีสงกรานต์ก็จะเห็นได้ว่ามีการทะเลาะ
เบาะแว้งของวัยรุ่นตีกัน โอ้ โหแทง กัน นะฮะอ่าก็ตี กันบ่อย ยิง กันด้วย
เกิดมีการสอบสวนกันแล้วก็ไม่ต้องเล่นเลย
จังหวัดนั้นทั้งจังหวัดไม่ต้องเล่นสงการแล้วปีหน้า

ก็นั่นน่ะสิครับเพราะฉะนั้นแต่กระบวนการนี้
นี่มันเรื่องสำคัญนะไอ้กระบวนการที่กระทำเรื่องอย่างนี้
ค้ามนุษย์ติดต่ำกว่าสิบแปดนะฮะหรือว่าไปก่อหาต่ำกว่าสิบห้าอย่างนี้
คุณชุวิตบอกนะคะวันนี้ที่อธิบาย ที่บอกกล่าวกันมาทั้งหมดเนี่ย ครับ
ก็เพื่อที่จะให้คนไทยทุกคนได้ตาสว่าง
รวมถึงเราก็จะกระทุ้งกระตุ้นแล้วก็พยายามที่จะสะท้อนเป็นกระบอกเสียงทุกอย่าง

หน่วยงานหลายหน่วยงานได้ตา สว่างด้วยเหมือนกันครับ
คุณมินครับให้คนไทยตาสว่างส่วนเราตาแฉะไม่เป็นไร
นี่นะครับผมว่าอ่านอยู่ทุกวันนะครับ
ดูเล่มนี้ซะก่อนนะฮะเราจะสะดุ้งนะฮะ
หนามากเลยครับหนามากครับ
นี่ก็เยอะนะฮะมาทั้งปึ้งเลยนะครับ
มีทั้งโฉนดมีทั้งอะไรมาด้วยนะ
คืนนี้คุณชูวิทย์อาจจะไม่ได้นอนนะคะ แต่ก็โอเค ตาแฉะไม่เป็นไรนะ
ให้คนไทยได้ตาสว่างและหน่วยงานต่างที่ได้ฟังเรา
สะท้อนเสียงของ ประชาชนของชาวบ้านออกไปจะได้ตาสว่างด้วยเหมือนกัน ถูกต้องครับ
วันนี้หมดเวลาของชูวิตตีแสกหน้าแล้วเดี๋ยวให้เวลาคุณชูวิทย์กลับไปอ่านและทำความเข้าใจทั้งหมดนี้นะคะ
พรุ่งนี้กลับมาเจอกันใหม่เดี๋ยวต้องตามเรื่องของนาตารีด้วยถูกไหมคะ

ราะฉะนั้นวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ